เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ
เมื่อเจ้าของร้านขายของชำปืนดุมีการชักปืน สิบเอ็ด มมออกมายิงหนุ่มวัย สามสิบสอง จนตายคา
ที่ก่อนจะมีการทิ้งอาวุธปืนแล้วหลบหนีไปสุดท้ายจมมุนจมมุนแล้วก็ไม่รอดนะคะ
โดนตำรวจตามตะคุบตัวเอาไว้ได้เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพนาทีตายขณะผู้ก่อเหตุใช้ปืนกระหน่ำยิงนายเฉลิมชัยนาวสนวัยสามสิบสองปี
ขณะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านขายของชำ
ห่วงนั้นภรรยาผู้ก่อเหตุเข้ามาห้ามเพราะสามีทำท่าจะยิงซ้ำจึงคว้าปืนไว้
ก่อนที่คนร้ายจะฉวยโอกาสหลบหนีไป
ร้านขายของชำตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
กลายเป็นสุสานฝังร่างนายเฉลิมชัยตายในท่านั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์
ถูกยิงด้วยสิบเอ็ดมอมอเข้ากลางหลังแปดนัด
เลือดทะลักเหตุเกิดตอนห้าทุ่มวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ผู้ก่อเหตุคือนายอุดมทรัพย์วัยห้าสิบปีเจ้าของร้าน
หลังก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีเข้าไปในป่า
ชุดสืบสวนวังสะพุงจัดทีมออกตามล่า
ล่วงขึ้นอีกวันจึงสามารถจับกลุ่มอุดมทรัพย์เอาไว้ได้บ้านเพื่อนของเขา
ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุจนมุมคาจานข้าวจึงคุมตัวมาสอบสวน
พร้อมของกลางปืนลูกซองยาวปืนขนาดจุดสองสองติดกล้องเล็ง
ปืนขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุนเต็มอัตรา
แต่ถูกผู้ตายด่าทำให้โมโหชักปืนออกมาจ่อยิงจากด้านหลัง
อ้างก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับพ่อผู้ตายเรื่องที่ดินจนทะเลาะกัน นั่งกินเบียร์อยู่หน้าร้าน แล้วมันมาซื้อบุหรี่ แล้วมันพอดีปิดร้าน เออมันบอกว่า อ่าครับ ครับ มันด่าเลย อืม บอกประกอบกับว่าเขาเอาลูกปืนใส่แม็กพอดีบอกคันนี้ยิงนัดเดียวเขาก็ย่านมันบ่อี
ก็กลัวเขาไม่อิ่ม ก็เลยยิงไปทั้งหมดกี่นัด เออ
แปดนัด เออมันก็อีอิ่มอยู่วะ แปดนัดเลย
เมียคนร้ายบอกได้ยินเสียงปืนจึงวิ่งออกมาดู
พบสามีกำลังจ่อยิงนายเฉลิมชัยซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน
สามีป่วยจิตเวทต้องกินยามากว่าห้าปี
ถ้าไม่กินยาจะคุ้มคลั่งอลวาดไปทั่ว
ด้านพ่อคนตายบอกตนเองกับลูกชายขายลอตเตอรี่อยู่กรุงเทพ
เพิ่งกลับมาเมื่อวานก่อนหน้านี้นายอุดมทรัพย์
เคยขู่ฆ่าตนกับลูกมาแล้วเพราะไม่พอใจเรื่องซื้อขายที่ดิน
เป็นญาติกันแท้ๆไม่น่าทำกันได้ เคยมีเรื่อ
บาดหมางอะไรกันมาก่อนไหม ไม่เคยหรอกครับ แต่เพิ่งรู้ก็ว่าเขาเคียงเคียงเราเพิ่ง เพิ่งจะรู้เมื่อวานวันนี้เมื่อวานนี้ครับ เรื่องซื้อที่ซื้ออะไรกันนั่นแหละครับ ที่ตรงที่บ้านน้ำจันทร์นั่นแหละครับที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ ใช่ เครื่องเรื่องอะไรครับพ่อเจม ที่ตรงไหนครับพ่อเจม ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
ส่วนอาการป่วยจิตคาดว่าเป็นข้ออ้าง
ทั้งนี้ต้องรอผลตรวจจากแพทย์เป็นเครื่องมือยืนยัน
บ้าจริงกับบ้าเป็นพัก
ขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน